แฟนที่สุดท้าย

ผู้ที่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายในเมนูซาลาเปาทอด

มีใครบ้างที่เกิดมาไม่ใช่พ่อแม่เลี้ยงดู
เราต้องแข่งกันได้แพ้ราบคาบแบบนี้ได้เหรอ

มารับผมด้วย เอ้ยผมไม่ไหว

คู่ที่สองขอเชิญคุณหลิวจือและเย่อีเชียนพร้อมกับเมนูเต้ายี้ครับ
ของคุณหลิวจือจานนี้ใส่เครื่องเทศลงไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ย

ฉันคิดว่าสำหรับฉันแล้วความหมายของคำว่าหมาล่า

ถึงแม้ว่าหมาพอจะหมายถึงคน

เครื่องเทศไม่ได้ใส่เยอะเหมือนหลิวจือจริงๆได้กลิ่นของถั่วเหลือง
เต้าหู้หอมมากนะ เต้าเจี้ยวกับเครื่องปรุงอื่นๆ รสชาติผสมกันค่อนข้างจะลงตัวมาก
เพราะตอนนี้ที่ผมกินเนี่ยในส่วนของรสชาติเมื่อเทียบกันแล้ว
ของคุณหลิวจือรสชาติจะเข้มข้นกว่าของคุณอีเชียนรสชาติค่อนข้างอ่อน
รสชาติเบาไปหน่อย ฉันรู้สึกว่าความแตกต่างน่าจะอยู่ที่เต้าหู้
จะเป็นตัววัดถึงความอร่อย ฉันคิดว่าสู้ได้แน่นอน

และผู้ที่ชนะเมนูเต้าหู้ยี้ได้แก่

ครับการแข่งขันของ Star Chef เก่าและใหม่
คะแนนในตอนนี้คือหนึ่งต่อหนึ่ง
คุณชีหญิงคือผู้ชนะสตาร์เชฟของซีซั่นแรกนะครับ

ยืนทำอาหารข้างผู้ชนะเนี่ย คุณกดดันไหม?

เดี๋ยวเรามาลองชิมรสแป้งทอดกัน
อืม

ของคุณชีหญิงเมนูกุ้ง ล็อบสเตอร์ สามรสเนี่ย
เหมือนกับผ้ากันเปื้อนที่เขาใส่อยู่ตอนนี้

ส่วนจานนี้สามจานแต่เหมือนมีจานเดียว
เหมือนกันผมจะเริ่มจากเริ่มกินจากรสแป้งทอด

รสเครื่องเทศตอนที่แกะออกเนี่ยรู้สึกว่า
การกินกุ้ง ล็อบสเตอร์ ให้อร่อยที่สุดคือ

ผมได้ชิมกุ้ง ล็อบสเตอร์ ของทั้งสองท่านแล้ว
เริ่มจากแป้งทอดของคุณชีหญิงรสชาติค่อนข้างดี
ส่วนของคุณซินไปชิงค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของอาหาร

แป้งในส่วนนี้ไม่มีรสชาติแน่นอน
หากพูดถึงเรื่องรสชาติ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเครื่องเทศคุณมันเบาไปหน่อย
โดยปกติกลิ่นของเครื่องเทศจะค่อนข้างฉุน

แต่ถ้าพูดถึงความเค็มและความเผ็ดมันไม่ถึงจุดที่
คือมันยังเพิ่มได้อีกอะนะ

จริงๆแล้วการทำกุ้งล็อบสเตอร์สามรสต้องเน้นรสจัด
ตอนนั้นความมั่นใจแล้วก็ความหวังที่จะชนะก็เริ่มมองไม่เห็นแล้ว
สำหรับคู่ที่ สาม การแข่งขันระหว่างสตาร์เชฟเก่าและใหม่

ผลการตัดสินในวันนี้ไม่ต้องเสียใจ
ผู้ชนะก็คือ สตาร์เชฟเก่าคุณชีหญิงครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
เราสองคนทำอาหารแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมเนี่ย

การแข่งขันระหว่างสตาร์เชฟเก่าและใหม่

ในตอนนี้ขอเชิญอาจารย์ไต้ชุนหยงและคุณหวังลิน
พร้อมกับเมนูหมี่อบครับ
ถ้างั้นผมขอลองหมี่อบทั้งสองจานนี้ก่อนนะครับ

เท่าที่ดูจากลักษณะเส้นหมี่อบเหมือนเส้นจะติดกันนะครับ

ส่วนหมี่อบจานนี้ผมรู้สึกว่ารสชาติกำลังดีนะฮะ

หลับตากินก็ยังรู้ว่าเป็นรสชาติกลมกล่อม
แล้วรสชาติของมันก็คือหมี่อบนั่นเองนะครับ
อืม มีอบจานนี้รสชาติโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ

ขอพูดเลยว่ารสชาติมันก็หอมดีนะครับ
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของจานนี้คือ

จริงๆแล้วเกลือเนี่ยมันละลายไม่หมดนะครับ
ตอนที่คุณโรยเกลือโรยได้ไม่ทั่วถึง

และผู้ที่ทำออกมาได้ดีที่สุดก็คือ

สุดยอดมาก มันอร่อยจริง ๆ
เอาละขอเชิญสตาร์เชฟทุกท่านออกมายังด้านหน้าเลยครับ ไง
เอาละครับ ผลการแข่งขันระหว่าง Star Chef เก่าและใหม่คือ

ขอบคุณครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ขอบคุณครับเพื่อนร่วมทีมทุกท่าน ขอบคุณขอบคุณ
และสตาร์เชฟเก่าทั้งหมดมีเพียงหนึ่งท่านที่แพ้นั่นคือคุณจิ๋วโข
ตอนนี้ต้องถอดผ้ากันเปื้อนของผมเหรอใช่ไหม

ไม่ใช่อะเพราะผมเป็นคนที่แพ้ต้องถอดผ้ากันเปื้อน
สตาร์เชฟใหม่ทั้งสี่นั้นมีเพียงท่านเดียวที่เอาชนะสตาร์เชฟเก่าได้นั่นคือจางเลี่ยงครับ

ทดสอบต่อไปคุณจะได้รับสิทธิพิเศษรางวัลสุดพิเศ

ขอขอบคุณสตาร์เชฟเก่าทั้งสี่ท่านนะครับ

โจทย์ที่ใช้ในการเฟ้นหาผู้ชนะสามคนสุดท้าย

ในวันนี้หัวข้อที่พวกคุณต้องแข่งขัน

เอาละครับ ว้า ว โอ้โห
สตาร์เชฟทุกท่านครับที่วางอยู่ตรงหน้าทุกท่านก็คือวัตถุดิบที่เชฟทุกคนต้องนำมาทำ อาหาร รสเลิศอ๋อ เยี่ยมไป เลยอะ
พวกคุณสามารถเลือกวัตถุดิบตรงหน้าได้คนละหนึ่งอย่าง ซึ่งจะใช้เป็นวัตถุดิบหลักของอาหารภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงต้องรังสรรค์หนึ่งเมนูให้เสร็จ
โดยสตาร์เชฟทั้ง สี่ คนจะมีเพียง สาม คนเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่สตาร์เชฟสามคนสุดท้าย ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการทดสอบจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ final ได้
ตอนนี้เราจะเริ่มจากคุณจางเลี่ยง
ปลา ผมชอบกินปลา เมนูปลา ผมคิดว่าการทำปลาตะลุมพุกใส่ไวน์แดงแล้วเอาไปนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นอาหารเลิศรสอีกจานหนึ่ง
ครับคุณจางเลี่ยงวัตถุดิบหลักที่คุณจะเลือกคือปลาตะลุมพุก

คนต่อไปคุณหวังลินเชิญเลือกวัตถุดิบที่คุณต้องการได้เลยครับ
จริงๆ แล้วเมนูที่ลูกชายฉันชอบกินมากที่สุดก็คือ หมูย่างที่ฉันทำ
วัตถุดิบหลักที่คุณหวังลินเลือกก็คือเนื้อหมู
ลำดับต่อไปคุณเย่อีเชียน
ฉันขอเนื้อหมูก็แล้วกันค่ะ
คุณเย่อีเชียนเลือกซี่โครงหมูเชิญเลยครับ

สำหรับผมผมคิดว่าเลือกอันไหนก็ได้มีค่าเท่ากันทั้งหมดเนี้ย
ผมคิดว่าผมทำเป็นหมดแล้วนะ
แต่ว่าสำหรับผมผมชอบที่จะแสดงสปิริตในการทำอาหาร
เพราะฉะนั้นผมขอเลือก
ผมขอเลือกกุ้งครับ
วัตถุดิบที่คุณสิไปชิงเลือกก็คือกุ้ง

สตาร์เชฟทั้งสี่ท่านต้องพบกับคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือในการทำอาหารอย่างดีเยี่ยม
แรงกดดันเท่านั้นถึงจะทำให้พวกคุณชนะ
และพวกคุณถึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปยังสตาร์เชฟสามท่านสุดท้าย
แต่การจะทำความฝันสตาร์เชฟให้สำเร็จนั้น
ขอเชิญอาจารย์เหลียงและผมเป็นตัวแทน

ฉันรู้สึกว่าการที่เขาสองคนต้องออกไปเชิญแขกรับเชิญด้วยตัวเอง
แขกรับเชิญท่านนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน

ครับทั้งสี่ท่านตอนนี้คู่แข่งของท่านมาถึงแล้ว